เอาใจคนที่รักตุ๊กตาชอบเล่นตุ๊กตาหรือว่าบาร์บี้กันบ้าง
โดยเฉพาะน้องหนูจริงแล้วเนี่ยผู้ใหญ่อย่างดิฉันก็ยังชอบเล่นตุ๊กตา
ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิง สาวสาว ใช่

เพื่อนสาวดิฉันหลายคนก็ชอบเล่นตุ๊กตาสะสมตุ๊กตาเหมือนกัน
แต่ว่าเวลาเรามีตุ๊กตาเราก็จะอยากให้ตุ๊กตาเราแต่งตัวให้มันสวย

ถูกไหมแล้วก็จะหาเสื้อผ้าสวยมาใส่ให้ตุ๊กตาบาร์บี้ของเรา
ก็เลยมีไอเดียเก๋ออกมาให้เห็นกัน
เป็นการนำผ้าไหมสุรินนะคะ
ดัดแปลงเป็นชุดใส่กับตุ๊กตา
ปกติแล้วเนี่ยตัดชุดใส่เองก็ว่าสวยแล้ว
นำมาเป็นชุดตุ๊กตาบาร์บี้โอ้โห

ไปดูกันเลยนะคะที่กลุ่มทอผ้าไหมแปรรูปบ้านโคขลา
ตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
โดยการนำตุ๊กตาตุ๊กตาบาร์บี้ตุ๊กตาน่ารัก
สวมชุดที่ตัดด้วยผ้าไหมสุริน
มีความประนีตสวยงามโดดเด่นลงตัวมาก
คือผ้าไหมสุรินเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วด้วย

เป็นผ้าไหมที่ชาวบ้านเขาถักทอขึ้นเองกับมือเลยนะ
เป็นไอเดียที่แบบเจ๋งมากคุณดูนะ
ทำมือตั้งแต่ขั้นตอนของการทอผ้าไหม

ก็สามารถนำมาขายสร้างรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
สวยมากเลยอะคุณดูสิ

ไม่ได้มีเพียงแค่ตุ๊กตาอย่างเดียวที่มีชุดตุ๊กตาเท่านั้นนะ
เขายังมีผ้าไหมที่ทำมาเป็นแบบวัสดุอื่นอย่างเช่นนี่
เข็มกลัดติดเสื้อที่เป็นรูปแมงปออะไรแบบนี้
คือทำมาจากผ้าไหมสุรินที่ทอด้วยมือทั้งสิ้นนะคะ
นายเดชาธรมงคลผู้ริเริ่มการนำผ้าไหมมาทำตุ๊กตาชุดตุ๊กตาแบบนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนก็ยังไม่ทราบว่าผ้าไหมมีคุณค่ายังไงบ้าง
แล้วทำยังไงถึงจะเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมได้บ้าง
จนวันหนึ่งมีการพัฒนาชุมชนขึ้นมาอำเภอศรีขอรภูมิเนี่ยแนะนำ
แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าไหมการทำผ้าไหม
ก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมาเริ่มศึกษาหาข้อมูลดูจากสถานที่ต่าง
รวมทั้งได้ข้อแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม
จึงได้มีแนวคิดที่จะนำตุ๊กตามาสวมชุดผ้าไหมดูบ้าง
เห็นเออคนสวมชุดผ้าไหมยังสวยเลย
ถ้าทำเป็นตุ๊กตาสวมชุดผ้าไหมน่าจะสวยนะ
ลองผิดลองถูกทำมากับทำกลุ่ม
ออกมาเป็นชุดผ้าไหมใส่ตุ๊กตาที่สวยงามแบบนี้นี่แหละค่ะ
ซึ่งกระบวนการทำอย่างที่บอกนะคะเขาทำกันตั้ง
ตั้งแต่มัดหมี่เองทอผ้าไหมเองจนนำมาตัดชุด
ย้อมทอตัดทำด้วยใจใส่ความปรานีตลงไปแบบสุด
สุดยอดเลยทำให้หลายคนที่แวะเวียนไปเห็นนะ

ผ้าไหมเนี่ยเอามาตัดเป็นชุดตุ๊กตาใช่ไหม
แล้วเป็นชุดฮันบกแบบชุดเกาหลีก็มีแต่ใช้ผ้าไหม
คือหลายสไตล์ แต่ผ้าเนี่ยก็คือผ้าไหมไทย ถูกต้อง
งานต่างก็จะติดต่อมาขอซื้อเยอะแยะเลย
แล้วก็มีลูกค้าจากต่างประเทศนะมีทั้งฝรั่งเศสทั้งออสเตรเลีย
สั่งทำกันโอ้โหเป็นสิบสิบตัวเลยมีออเดอร์เข้ามา
ผ้าไหมไทยของเรามีดีนะคะ
ต่างชาติเขาชื่นชอบกันเนี่ยเป็นชุดแบบว่าพื้นเมืองก็มี

มันเป็นอย่างนี้นี่เองก็คือตุ๊กตาบาร์บี้มันขายได้ทั่วโลกอยู่แล้วไง
แล้วยิ่งเอามาทำเป็นผ้าไหมไทยนี่แล้วก็สะท้อนความเป็นไทยออกไปด้วย
แล้วก็สร้างชื่อเสียงสร้างความสวยงามได้เยอะแยะมากมาย
สำหรับใครที่เห็นแล้วสนใจอยากจะสั่งซื้อเป็นของที่ระลึกหรือเก็บสะสมเอาไว้
อยากจะมีตุ๊กตาสวยแบบนี้เป็นของตัวเอง
ติดต่อไปได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วสองเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ
ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมสุรินจริงคือผ้าไหมสุรินเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องของความสวยงามมีเอกลักษณ์นะคะแต่ว่าพอมันอยู่ในชุดตุ๊กตามันก็น่ารักไปอีกแบบนึง